พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวที่เกี่ยวกับปลาไหลและงูกันหน่อย

แล้วแหละเขาบอกว่าลักษณะและสีมันแตกต่าง
จากที่เราเคยพบเคยเห็นหน้าตาเป็นยังไงไปดูพร้อมกันครับ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับปลาไหลและงู
ที่มีลักษณะและสีที่แปลกตาออกไป
จะแปลกขนาดไหนไปชมกันครับ
ที่จังหวัดระยองชาวบ้านแตกตื่น
พบปลาไหลทองปากแดงเชื่อลูกหลานพญานาคมาให้โชค
ชาวบ้านต่างพากันมายังบ้านเลขที่หนึ่ง
หมู่ที่เจ็ดตะบนชากพงอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
หลังทราบข่าวเจ้าของบ้านได้ปลาไหลประหลาดปากสีแดงมาเลี้ยงเอาไว้
สอบถามคุณสังวานศรีลาเกตเจ้าของบ้านเล่าว่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยเพื่อนบ้านได้ไปดักปลาในคลองแถวบ้าน
ได้ปลาไหลตัวนี้กลับมาจึงนำปลาไหลมาให้
เธอเห็นว่าปลาไหลเนี่ยมีลักษณะสวยงาม
ลำตัวเป็นสีทองปากแดงหางแดงความยาวประมาณสามสิบเซนติเมตรจึงเลี้ยงไว้
และเอามาให้ชาวบ้านดูทุกคนก็บอกว่าแปลกมาก
ขณะที่ชาวบ้านบางคนสังเกตเห็นตัวเลขปรากฏอยู่บนหัวปลาไหล
จึงชี้ชวนกันดูและนำตัวเลขที่ได้เอาไปเสี่ยงโชค

ยิ่งดูยิ่งน่ารักและไม่ว่าจะถูกรางวัลหรือไม่ก็จะเลี้ยงเอาไว้ต่อไป
ส่วนชาวบ้านต่างเชื่อกันว่าปลาไหลปากแดงที่พบเป็นลูกหลานพญานาค
และเชื่อว่าจะมาให้โชคในงวดนี้อย่างแน่นอน
ส่วนที่จังหวัดราชบุรีหนุ่มดายาเจองูสีฟ้าทิฟฟานี่บู
เป็นงูหายากหนึ่งในล้านเชื่อนำโชคมาให้
นี่คืองูพันหายากสีฟ้าขนาดยาวประมาณสามสิบเซนติเมตร
ที่คุณอดีศักดิ์หรือแฟรงค์จับได้ที่บ้านเลขที่หกสิบสองทับเก้าหมู่เจ็ดตำบลคลองข่าย
อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีสอบถามคุณแฟรงค์เจ้าของงูเล่าว่า
ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมาเขาได้มาตัดย่าที่บ้านป้า
บริเวณริมรั้วก็พบเส้นยาวสีฟ้าอยู่ในพงหญ้าตอนแรกก็คิดว่าเป็นเศษสายไฟหรือเชือก
แต่พอมาดูใกล้ก็เห็นเป็นงูสีฟ้ารู้สึกแปลกดี
จึงใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปเอาไว้หลังกลับบ้านได้เปิดรูปให้แฟนดู
แฟนจึงเอารูปไปโพสต์ถามในกลุ่มงูไทยจนทราบว่าเป็นงูพันธุ์หายาก
ซึ่งต่างประเทศเรียกว่างูทิฟฟานี่บลูหรืองูนางฟ้าเขาจึงรีบกลับมาดูที่จุดเดิม
หลังผ่านไปสี่วันก็พบว่างูยังอยู่ที่เดิมจึงจับใส่ขวดน้ำห้าลิตรขังไว้
หลังจากนั้นก็สังเกตพบว่างูมีสีฟ้าตั้งแต่หัวจนถึงหางท้องเป็นสีขาวและตาเป็นสีทอง
ซึ่งตั้งแต่เลี้ยงงูตัวนี้มาก็ทำให้ครอบครัวของตนเองมีโชคลาภ
ขณะนี้มีคนมาขอซื้อแล้วแต่เขาก็ยังไม่คิดขายเพราะครอบครัวคิดว่าเป็นงูนำโชค
ด้านคุณนิรุธชมงามหรือคุณนิกมือปราบอสรพิษบอกว่างูตัวนี้เนี่ยที่จริงแล้วคืองูเขียวหางไหม้
และที่เรียกว่างูทิฟฟานี่บูก็เป็นชื่อของหนังต่างประเทศเรื่องหนึ่ง
ซึ่งเกี่ยวกับงูสีฟ้าเท่านั้นส่วนสีฟ้าที่เกิดขึ้นเป็นความผิดปกติของเม็ดสี
เหมือนกรณีงูเผือกนั่นเองล่ะครับ ถ้าเกิดงูเขียวทั่วไปเราก็เห็นเป็นสีเขียว แต่บังเอิญตัวนี้เนี่ยมันมีความผิดปกติเหมือน
เผือกงูอะไรพวกนี้ที่แบบว่าตัว pigment สีเม็ดสีเนี่ยมันผิดปกติแล้วไม่ทำงานดังนั้น ตาเราก็จะเห็นแค่สีฟ้าที่ที่มันแสดงออกมานั่นเอง คุณนิกบอกว่า
งูชนิดนี้หายากเรียกว่าหนึ่งในล้านก็ว่าได้โดยที่ประเทศไทยพบเจอเพียง สี่ถึงห้า ตัวเท่านั้น
ส่วนพิษก็เหมือนกับงูเขียวหางไหม้นั่นก็คือมีพิษต่อระบบโลหิต
ซึ่งผู้ที่ถูกกัดจะมีอาการปวดบวมในจุดที่ถูกกัด
งูทิฟฟานี่บูสามารถนำมาเลี้ยงที่บ้านได้เพราะไม่ได้เป็นสัตว์สงวนนั่นเองล่ะครับ อุ้ย เห็นแบบนี้ก็อะมันสวยก็จริงนะแต่ต้องระมัดระวัง